คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องผู้ชายคนหนึ่งก็ขับรถไปทำบุญครบร้อยวัน
การเสียชีวิตของคุณแม่ระหว่างทางกลับบ้านที่ปฐุมครับ
ประสบอุบัติเหตุรถเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเสียหลักไปฟาดกับเสาไฟ
พี่เบิร์ตกับคุณผู้ชมดูสภาพนี้โอ้โหเนี่ยฮะ
นี่แสดงว่าปลิวไปเลยนะ ใช่ครับ
แต่เชื่อไหมคนขับรอดอย่างปฏิหารโอ้โหไม่เป็นอะไรเลยครับ
นะฮะนักข่าวก็ต้องถามเอ้ยทำไมพี่แบบดวงแข็งขนาดนี้
เขาบอกอุ้ยที่คอเขามีพระขุนแผนกับหลวงพ่อรวย
ก็เลยเชื่อว่าเป็นปฏิหารที่คุ้มครองเขา
ทำให้เขารอดตายมาจากเหตุการณ์นี้นะครับ
รถกระบะคันนี้ไปประสบเหตุอยู่ริมถนนลำลูกกาช่วงครองสิบสามฝั่งขาเข้าจะมุ่งหน้าไปทางลำลูกกาปทุมเนี่ยแหละครับ
เป็นกระบะทะเบียนหนึ่งขอไข่พศเจ็ดห้าหกเจ็ดนะครับทะเบียนกรุงเทพเนี่ยอัดกระแทกกับเสาไฟแบบนี้พัง
มันกระแทกในส่วนของกระบะนะฮะในส่วนของคนขับชื่อว่านายสมชาติ จิตบุรยากรอายุห้าสิบห้าปี
เป็นคนที่ปฐุมนี่แหละนะถอดเสื้อโชว์นักข่าวเลยผมไม่ได้เจ็บอะไรเลยคุณนักข่าวคุณดูสิ
นี่นี่นี่เนี่ยเขาไม่มีบาดแผลเลยนะครับนะฮะแต่รอยสักเต็มตัวแล้วก็มีพระเครื่องอยู่ที่คอเขา
ก๊อฟส่องที่คอดิ นี่ฮะเดี๋ยวเขาจะบอกเขาบอกว่าเขาเดินทางไปทำบุญครบร้อยวันแม่ที่นครนายก
ฝนตกจึงหันไปคือละสายตาจากพวงมาลัยกับด้านหน้า
หันไปมองที่ปัดน้ำฝนจะเปิด
แล้วเงยหน้าขึ้นมารถข้างหน้ามาแล้วครับ
เบรกแล้วครับแล้วก็เบรกไม่อยู่สายวิ่งออกไปข้างทาง
กินเลนฝั่งตรงข้ามจังหวะกินเลนไปรถพ่วงวิ่งมาพอดี
ก็ต้องหักหลบกลับมาเลนเดิมพอหักหลบกลับมาเลนเดิม
บังคับรถไม่อยู่รถฟาดนู่นกระแทกเสาไฟ
แต่ขับมาแค่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะฮะ
แต่มันมีเรื่องของถนนลื่นฝนตกนะครับนะฮะแล้วก็มันมีความเป็น
เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเนินหลังเต่าอยู่นะรถมันก็เลยแบบกระแทก
แทกแล้วก็มีฝนถนนลื่นด้วยแล้วก็เหินน้ำด้วย
ก็เลยหลายปัจจัยรถก็เลยพุ่งตกข้างทางไปฟาดกับเสาไฟ
กลางลำเลยครับรถก็พังยับแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ตัวเขาไม่คิดเลยว่าจะรอดมาได้คิดตายแน่แล้วรถนะจังหวะนั้น
นะแต่ว่าพอรอดมาได้ก็เนี่ยฮะคุณนักข่าวดูที่คอผม
ผมรอดมาได้เพราะนี่เลยขุนแผนกับหลวงพ่อรวยนะฮะ
ที่เป็นบารมีช่วยคุ้มครองผมไปฟังเขาหน่อยฮะ
ที่รอดมาได้นี่คือองค์ไหน ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับแต่ว่า
แต่ว่าแม่อันเป็นป่าต๊อกรุ่นเก่าที่เป็นตลกอะ
เขาบอกให้ให้องค์ที่ตัวก็เพิ่งห้อยมาประมาณเดือนครับ
ตรงนี้เขาให้ราคาตีราคาไว้ให้ ไม่เอานะ ให้มาแสนไม่เอา
คือเอาไม่ได้เพราะเขาให้มาใช้เขาไม่ให้ขายด้วยครับ
ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราด้วย ใช่ครับ ส่วนตรงนี้ก็ เพิ่งได้มาไปเรียกมา
ก็เลยถอดเก็บไว้หน้ารถนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นองค์ไหน
มีขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่กับหลวงพ่อรวยนะนี่เขาก็ห้อยว่าอุ้ยองค์ใหญ่นะ
ครับ เออที่ใหญ่กว่าคือสร้อยที่คอเขานี่แหละฮะ
ขับรถก็ระวังกันด้วยครับช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นนะครับ
ยังไงพี่อย่าประมาทนะครับคราวหน้าพระท่านอาจจะช่วยไม่ทัน